คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องการใช้รถใช้ถนนเนี่ยคือจริงมันต้อง
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะแบ่งกันใช้ คือประเด็นมันเกิดแบบนี้ค่ะ อืม
ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นภูมิแพ้เสียงแตรก็เลยทำให้หัวร้อนจนถึงขั้นต้องแทงกันตาย
แต่พอไปไล่ฟังในรายละเอียดแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นเรื่องของเรื่องคือมีกระบะขับมาสองคัน
คันหนึ่งถอยออกมาจะออกจากซอยอีกคันนึงมาทางตรงจะเลี้ยวเข้าซอยเพราะบ้านอยู่ท้ายซอย
ขับมาป๊ะกันตรงกลางคันที่มาทางตรงเนี่ยบีบแต่ลั่นซอยเลยครับบีบแตรลั่นซอยเลย
คันนี้ก็ตกใจเพราะผู้หญิงเป็นคนขับก็ลงมาขอโทษรอบที่หนึ่ง
แฟนของผู้หญิงลงมาขอโทษรอบที่สองแต่ไม่รู้ขอโทษกันยังไง
มีการลดกระจกลงแล้วเหมือนชกเข้าไปในกระจกรถทีนึง
คนขับกระบะที่มาทางตรงที่จะเลี้ยวเข้าซอยตายเลยนะคะ
จังหวะเมื่อกี้นี้ที่คุณผู้ชมเห็นที่เป็นจังหวะเหมือนมีการ
เข้าไปต่อยถึงในรถนั่นนะคะ จริงจริงเขาไม่ได้ต่อยมือเปล่า
เพราะในมือมันมีมีดอยู่ด้วยนะคะคนที่ต่อยเนี่ย
ชื่อนายมานาชัยอายุยี่สิบสี่ปีเขาเปิดร้านขายใบกระท่อมอยู่
ใส่เสื้อสีเขียวส่วนคนที่ตายหรือว่าคนที่ขับกระบะเนี่ยนะคะ
คือนายอนันต์เขาเป็นช่างรับเหมาอายุหกสิบสามปี
คือจังหวะคลิปนี้ที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้เป็นจังหวะท้าทายกันบอกเออลงมาดิลงมาคุยกันเลย
แล้วก็มีการด่าทอด้วยคำหยาบคายก่อนที่จะเกิดเหตุที่นายมานะชัยอะ
จ้วงมือเข้าไปในรถซึ่งในมือมีมีด
แล้วมีดก็เสียบเข้าคอนายอนันต์จนเสียชีวิตนะคะ
เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ เราได้กล้องวงจรปิด
ขณะที่กระบะสองคันถอยมาเจอกันกลางถนนด้วยนะคะ
คือกระบะของนี่นี่จังหวะนี้ กระบะคันนี้คือกระบะที่ผู้หญิงเป็นคนขับ
แฟนนายมานาชัยเป็นคนขับกำลังจะถอยออกจากซอย
เพราะเอิญเป็นจังหวะเดียวกันถอยไปได้ประมาณครึ่งคันแล้วล่ะ
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่กระบะของนายอนันต์นะคะ
ขับมาทางตรงพอดีเลยนะเห็นไหมมาแล้วทางซ้ายมือ
เลี้ยวเข้าซอยอะยังไงล่ะทีเนี้ย
เข้าไม่ได้สิ เพราะมันเป็นซอยแคบ
อ่ามันต้องมีใครยอมใครสักคนหนึ่ง
อ่าก็แม่ คือนายอนันต์ไม่ยอมอะ
นายนันบีบแตรลั่นซอยเลยคือแล้วก็ตะโกนด่า
ทางนี้เขาก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อนะ ใช่สุดท้าย
เขาตกใจเสียงแตรผู้หญิงขับผู้หญิงเขาก็เลยอะ
เลี้ยวกลับเข้ามาในซอยแล้วก็มีการเปิดประตูลงไปขอโทษ
นี่มานาชัยคือแฟนของฝ่ายหญิงเขาก็มาดูเอ้ย
แฟนสาวเขาเป็นอะไรไหมยังไงไหมแล้วจะเห็นจังหวะเนี้ย
เห็นไหมคนขับเนี่ยเธอเปิดประตูลงไปนั่นคือลงไปขอโทษนะ
ซึ่งซึ่งไอ้กระบะของนายอนันต์คือเขาจะตรงเข้าไปด้านในใช่ไหม
ใช่เขาจะเข้าซอยเพราะว่าบ้านอยู่ท้ายซอย
ก็เข้าได้ก็เขาก็เข้ามาด้านในก็น่าจะตรงเข้าไปได้แล้วนี่

ฝ่ายหญิงเธอเดินไปขอโทษแล้วแล้วเธอก็เดินกลับมาที่รถ
ครับ นายมานาชัยก็เดินออกไปขอโทษอีกรอบนึงด้วย
แต่ขอโทษรอบสองนี่แหละมันกลายเป็นชุลมุนแล้วก็ทะเลาะด่าทอกัน
ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะซอยนวมินหนึ่งร้อยหกสิบสาม
สี่แยกซอยย่อยที่สองค่ะร้านขายใบกระท่อมของนายมณชัยอะ
อยู่ที่มุมตึกเลยใกล้กับปากซอยที่ถอยรถออกมานั่นแหละ
ถามพ่อค้าแม่ค้าเขาเล่าให้ฟังว่าอุ้ยตรงนี้อะ
รถขับเข้าออกซอยตลอดเวลาเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเล่าให้ฟังเลยนะ

อันนั้นเนี่ยจะขับรถเข้าบ้านเพราะบ้านอยู่ท้ายซอย
ซึ่งอันนั้นที่ขับมาทางตรงอะ
เพราะเอิญมาเจอรถของแฟนมานะชายที่ถอยไปครึ่งคันแล้วเขาไม่ยอม
ก็เลยบีบแตรปีนอย่างนี้ลั่นซอยเลย
แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังใส่ด้วย
แฟนนายมานาชัยก็ตกใจจากเสียงแตรค่ะก็ลงไปขอโทษ
นายมานาชัยที่นั่งขายใบกระท่อมอยู่ก็เดินมาขอโทษแทนฝ่ายหญิงอีกรอบนึง
แล้วก็เลยบอกว่าเออคุณขับออกไปเลย

แต่เขาไม่ไปจอดคาอยู่แบบนั้นแล้วปรากฏว่ามีรถต่อท้ายหลายคันนะคะ
รถเริ่มติดนายมานาชัยก็เลยบอกว่า
เอาถ้าพี่ไม่ไปพี่ก็จอดรถแอบแล้วลงมาคุยกันเพราะรถมันติดแล้ว
นายอนันต์ก็ไม่ยอมลงมาคุยแต่ไม่ยอมขับรถไปเหมือนกัน
คือเปิดกระจกแล้วด่าอย่างเดียว
ซึ่งในรถกระบะของนายอนันต์เนี่ยมีคนอยู่อีกสองคน
สองคนในรถนายอนันต์ยกมือไหว้ขอโทษแทนนายอนันต์ด้วยนะ
แต่นายอนันต์ก็ไม่หยุดด่าค่ะก็ยังด่าไม่จบ
จนกระทั่งเห็นช็อตที่เนี่ยค่ะ มานะชัยชกนายอนันต์ไปหนึ่งครั้ง
แต่อย่างที่บอกในมือมีมีดไงคะมีดก็เสียบเข้าคอเลยอะค่ะ

ใช่เขาเขาไม่ไปใช้ให้ไปเขาก็ไม่ไปด้วย

ข้อความหนึ่งสั้นแต่น่าคิดนะ
บอกเนี่ยมันคุ้มไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ทั้งสิ่งที่นายมณชัยทำและสิ่งที่นายนันทำอะ
ชั่วอารมณ์วูบนึงที่มันหัวร้อนเนี่ยทั้งคู่มันคุ้มไหม

ใช่ค่ะนี่เป็นนาทีที่กู้ภัย
ต้องรีบมาช่วยปั๊มหัวใจนายอนันต์น่ะนะคะ
เราเดินทางไปที่บ้านของนายอนันต์ผู้ตายนะคะ
ไปเจอกับลูกจ้างนายอนันต์สองคน
เป็นสองคนที่นั่งมาในรถกับนายอนันต์นั่นแหละ

เขาก็บอกว่าก็ยอมรับอะครับว่า

พอนายอนันต์ลดกระจกลงก็โดนแทงเลย
คือตอนแรกนายอนันต์เถียงกับผู้หญิงก่อน
แล้วอยู่นายมณชัยไม่รู้มาจากไหน
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ช่วยกันขอโทษไปแล้ว

พอนายอนันต์ขับรถไปได้ไม่ไกลก็ฟุบลงไปเลย

โทษแต่นายอนันต์ไม่ฟังแต่ฝั่งนายอนันต์บอกว่าฝั่งพวกเขาอะขอโทษแต่นายมานัชชัยไม่ฟัง เออสองมุมนะ เพื่อนบ้านนายอนันต์ก็เล่านะคะว่านายอนันต์อยู่บ้านหลังนี้มายี่สิบปีแล้วมีอาชีพเป็นช่างรับเหมาทำ อืม
ถ้าถามว่านายอนันต์เป็นคนยังไง
เหรอเอาเท่าที่รู้จักนะก็เป็นคนดีชอบเอื้อเฟื้อแต่ก็ยอมรับอะว่าชอบดื่มเหล้าแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังบ้าง
เพื่อนบ้านนายอนันต์ทุกคนมองว่า
สิ่งที่นายมานะชัยทำเนี่ยมันเกินกว่าเหตุ
อยากให้ตำรวจจับผู้ร่วมก่อเหตุด้วย
เห็นว่ามีสี่คน ก็อยากให้จับคนผิดทั้งหมดน่ะ เพราะเราไม่รู้ว่ามีใครร่วมด้วยเราไม่รู้หรอก อยากให้จับทั้งหมดทั้งสี่คน
ให้มารับกรรมให้มารับผิดชอบในการทำทำอย่างเงี้ยให้คุณนะมันคนคนหนึ่งมันไม่ใช่ผักใช่ปลาก็เหมือนทั่วไปที่เราคนเรามันต้องมองอย่าง

มีพิธีชาปนกิจไปที่

โศกเศร้าเสียใจกันอยู่นะคะ
บอกสั้นบอกว่าก็อย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละ

ถึงที่สุดส่วนนิสัยของนายอนันต์

เขาจะไม่ยอมในทุกกรณีเลย

ไม่ได้ขับรถไปจากตรงนั้นก็เป็นไปได้

เข้ากับคนง่ายแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส

ตำรวจสนโครครามเนี่ยตามไปจับนายมานะชัยได้
ริมถนนรัชดารามอินทรานะคะ

แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สนโคคราม
เบื้องต้นก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง

เจตนาและพกพาอาวุธมีดนะคะ

ก็ปรากฏว่าถูกดำเนินคดี

แล้วก็คดีเกี่ยวกับทรัพย์มาแล้วด้วยก่อนหน้านี้